ในวันเสาร์นี้นะครับไปดูความพร้อมสัดส่วนของนักมวย
คู่ที่เราจะนำเสนอกันโดยคุณสุรพัฒน์จารุมณี
และทัศนะนะครับจากพี่ชัยศรีอาจารย์บี้ครับ
เอาละครับดูจากรูปร่างสัดส่วนแล้วจะเห็นนะครับ
ว่าร้อยเชิงจะได้ลอยกว่าเล็กแล้วก็ได้สดกว่า
ขณะที่โอเล่เนี่ยจะได้เรื่องของความหนาแล้วก็เก๋ากว่านะครับ
มวยคู่นี้มาเจอกันตอนนี้ถือว่าถูกที่ถูกเวลานะครับ
ปอนด์ครับที่ชกกันนะครับ
เหลื่อมล้ำกันเล็กแต่พอสุดท้ายขึ้นเวทีแล้ว
ภาษามวยเขาว่ากันว่ามวยคู่นี้ไม่ห่างกันเลยนะครับ
ที่ขวามือก่อนนะครับร้อยเชิงจ้อยนาธวี
รายนี้อยู่ในสีเสื้อของอบตจ้อยนาทวีก็จริง

อายุ สิบเจ็ด ปีนะครับซ้อมอยู่กับพี่สมรักคำสิง
ที่นวมินเก้าสิบห้าได้สองปีแล้วนะครับ
คนแถวนั้นเขาบอกว่ารายนี้คือนักมวยเงินเดือนตัวใหม่ของค่ายนะครับ

มาไทยรัฐสามครั้งยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ
ครั้งแรกเสมอแล้วก็อีกสองครั้งเนี่ยเอาชนะมาได้นะครับ
เป็นประเภทมวยเข่าในเหนียวแน่นยิ่งชกยิ่งเก่งนะครับ
ทุกวันนี้อาวุธหลากหลายมากจับทางยากนะครับ
ขณะที่ซ้ายมือผมรายนี้ไม่ธรรมดานะครับ
เก๋ากว่าเจ้าของฉายาลูกอมมรณะครับ

เจ้าตัวนี่เกิดที่พยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ปาเข้าไปสิบเก้าปีแล้วไม่เคยตะเวนสายต่อยแถวภูทรเลยครับนะครับ
เพราะว่าเฮียกกบางบอนเนี่ยเอามาอยู่ด้วยที่กรุงเทพตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์สารวัตรจีที่เอกชัยห้าสิบสามครับ
ก็เป็นประเภทเดินบู้เดินชนเตะขาต่อยหมัดนะครับ
แล้วก็ศอกนี่คมมากรายนี้นี่หนักแรงเลยครับ
เกมคู่นี้สนุกแน่นอนนะครับอีกคนหนึ่งเดินอีกคนหนึ่งถอยตั้งรับ
แล้วก็มีเข่าต้นดูที่เขาปลายดูที่คนนี้นะครับ
เอาละครับมวยคู่นี้แหมไม่เคยเจอกันมาก่อน
อย่างที่ผมเรียนไป หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์นะครับ
พี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้ชอบใครไปติดตามครับ
ร้อยเชิงมาแล้วร้อยเชิงเป็นมวยแข็งแกร่งปั้มตีรุนแรงมีฮึดตลอดครับ
ส่วนโอเล่เป็นมวยจังหวะเตะต่อยศอกรุนแรงฉลาด

คู่นี้ไปที่ ไปที่ร้อยเชิงครับ
เพราะว่า ปลายเข่าในรุนแรงกว่าครับ
มวยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนอย่างที่เรียนไปนะครับ
บอกตรงว่ารักพี่เสียดายน้องครับ
เดี๋ยวมาดูนะครับเข่ากับหมัด

ศึกยอดมวยไทยรัฐ ห้า ธันวาวันพ่อแห่งชาติ
แล้วก็อย่าลืมนะครับไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ